เรื่องที่เกริ่นเอาไว้ค่ะเหตุการณ์ที่กำแพงเพชรเด็กนักเรียนเนี่ยเล่นกันแล้วบอลเนี่ยไปโดนกล้องวงจรปิดแล้ว
กลัวความผิดก็เลยเอามีดเนี่ยไปตัดสายของกล้องวงจรปิดนะคะ เรื่องนี้สุดท้ายโรงเรียนแจ้งความดำเนินคดีเด็กนักเรียนค่ะ
เรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงเป็นแบบนี้เราตามไปดูกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชรคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่เพจสายใหม่ต้องรอดเอามาโพสต์เป็นหมายเรียก
เป็นหมายเรียกเด็กนักเรียนค่ะนะคะแล้วก็มีภาพเด็กนะคะที่เขาไปโพสต์มีข้อความบอกว่า
ผอโรงเรียนแจ้งความดำเนินคดีเด็กป หกหลังเล่นบอลไปโดนกล้องวงจรปิดเด็กกลัวความผิดไปตัดสายไฟขาดนะคะ
จากนั้นโรงเรียนเนี่ยไปแจ้งผู้ปกครองเด็กนักเรียนสองคนให้ชดใช้ค่าเสียหาย สามพันสามร้อย นะคะ
ซึ่งน้องสิงหานะคะผู้ปกครองจ่ายแล้วแต่น้องมะพร้าวผู้ปกครองไม่ได้จ่าย
เลยถูกดำเนินคดี วันนี้ทีมข่าวไปพบนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนคุณสมชาย ศรีสุขกราบ โอวาทครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเด็กสองคนไปเล่นวอลเล็บบอล
แล้วไปโดนกล้องวงจรปิดของโรงเรียนเสียหายแต่กลัวความผิด
ก็เอาไม้มาตีมาตัดสายไฟและสายสัญญาณปกปิดความผิด
แต่กล้องวงจรปิดเนี่ยได้บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดนะคะ
เห็นตั้งแต่ลูกวอเล็กบอลกระเด็นมาโดนกล้อง
แล้วเด็กสองคนเนี่ยเนี่ยค่ะมาแล้วนะคะแล้วก็เด็กสองคนก็ถือไม้ยาวนะผ่านมา
จากนั้นไม่นานนะคะสัญญาณกล้องก็ตัดไป
ผู้ปกครองของน้องมะพร้าวยืนยันว่าจะไม่ชดใช้อ้างว่าลูกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ

พอบอกว่าเป็นความเห็นร่วมกันของโรงเรียน

เพื่อหยุดพฤติกรรมและป้องปราม

ก็คือเด็กทั้งสองคนยอมรับหมดแล้วครับ แล้วในเมื่อตกลงกันแล้วอีกคนหนึ่งจ่ายอีกคนหนึ่งคือยังไม่พร้อมที่จะจ่ายถูกไหมครับ ก็พร้อมครับ
เขาก็พร้อมในวันรุ่งขึ้นวันต่อมา
คือต้องการป้องปรามใช่ไหม อ่าใช่ครับ

การปกครองหรือว่าการปรับปรุงพฤติกรรม

หลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมันเป็น
เหตุเหตุครั้งเดียวหรือเปล่าหรือว่าเหตุเด็กคนเดียวหรือเปล่า

จริงแล้วมันมีอะไรที่มันเหนือกว่าที่เรายังไม่รู้ไหมครับ

มันก็จะมีเด็ก อีกคนนึงชื่อที่ชื่อสิงหาเนี่ย
ก็คือเขาจะมีพฤติกรรมที่ ก้าวร้าวหน่อยนะครับ
แล้วเขาก็จะพาพวกไป ทำพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ข้างนอก
พฤติกรรมเขาแบบทำซ้ำๆนะครับ
เท่ากับว่าน้องมะพร้าวก็อยู่ในในในกลุ่มด้วย

ตัวพอเองกดดันไหมโดนสังคมโจมตีขนาดนี้

นี่ก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ทางโรงเรียนเขาชี้แจงออกมาฮะ

กรณีที่โรงเรียนนั้นแจ้งความดำเนินคดีเด็กนักเรียนของตัวเอง
นี่ก็เป็นคดีแรกเลยที่เห็นนะคะ
ซึ่งคุณอิสราสะทองแพรแม่ค้าสากรในโรงเรียนบอกว่า
ร้านเธอเนี่ยเคยถูกน้องสิงหาเข้ามาขโมยของในร้านถึงสามครั้ง
เนี่ยนะคะคุณอริสราบอกว่า
เธอเองเพิ่งจะเข้ามาขายของได้แค่สองเดือนเท่านั้น
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าเด็กอายุแค่นี้จะทำถึงขนาดนี้ค่ะ งัดร้านนะคะงัดร้าน
เพื่อที่จะเข้ามาขโมยของขนมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาทำลายทรัพย์สินอย่างอื่นบ้างไหม อืมก็ทำลายสายกล้องวงจรปิดค่ะสายอินเทอร์เน็ต ใช่ค่ะได้สองเดือน โดน งัดสามครั้งแล้วค่ะ ใช่ครั้งแรกได้ของไปนะคะแต่อีกสองครั้งนี่คือไม่ได้ค่ะไม่รู้จะพูดยังไงเลยมันสุดยอดคนแล้วอะค่ะ อายุแค่เนี้ยพี่ทำได้อะ เราเพิ่งเข้ามาขายด้วย เจอเหตุการณ์ แบบนี้ไปสามครั้ง
นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งอะค่ะ ว่าทำไม โรงเรียน ถึงแจ้ง ความ ดำเนินคดี นะคะฮะเอองัดร้านนะคะ งัดร้านเพื่อที่จะเข้า มาขโมยของ
วันนี้เจ้าหน้าที่เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง
นักสังคมสงเคราะห์บ้านพักเด็กและครอบครัวกำแพงเพชร
ไปพบผู้อำนวยการโรงเรียนผู้นำท้องถิ่น
รวมถึงผู้ปกครองของน้องมะพร้าวด้วยค่ะ
น้องมะพร้าวเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนในกล้องในภาพวงจรปิดจริง
เขามาเล่นวอเล็กบอลในโรงเรียนกับน้องสิงหาแล้วก็เพื่อนคนอื่น
อลเล็บบอลกระเด็นไปตรงอาคารเรียนก็เลยเดินไปเก็บลูกวอลเล็บบอล
ที่เอาผ้าปิดหน้าเพราะว่ากลัวครูจะเห็น
ว่าเขาแอบเข้ามาเล่นเวลาเลิกเรียน
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เล่นกับเพื่อนต่อแล้วก็กลับบ้านค่ะ
ถ้าผมทำผมก็ยอมรับครับ อืมแล้วครั้งนี้หนูยอมรับไหม ผมยอมรับครับแต่ผมไม่ได้ทำอะผมเล่นกับเพื่อนอีก คนสองคนอยู่ครับแล้วผมก็เตะบอลเข้าไปครับ แล้วก็ มันไปอยู่ตรงอาคารสีเขียวนู่นนะครับผมก็เก็บบอลเฉย
ผมก็กลัวครูด่าเพราะว่า ครูไม่ครูบอกว่า ไม่ให้เข้าในโรงเรียน ตอนเลิกเรียนนะครับ ผมก็เลยเอาผ้าปิดเนี่ยผ้าปิดหน้าครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนยืนยันนะคะว่าต้องการให้ตำรวจออกหมายเรียก
เพื่อมาเจรจากลายเกลี่ยหาข้อตกลง
แล้วก็เพื่อให้ผู้ปกครองรับผิดชอบความเสียหาย
ไม่ได้มีเจตนาจะดำเนินคดีเด็ก
เพราะว่าคำนึงถึงอนาคตของเด็กเช่นกันค่ะ
ก็มีการพูดคุยกันนานกว่าสามสิบนาทีนะคะ
แล้วก็ทุกฝ่ายก็ทำความเข้าใจกันเรียบร้อย
ผู้ปกครองน้องมะพร้าวชดใช้ค่าเสียหาย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท

และโรงเรียนก็ถอนแจ้งความเรียบร้อยค่ะ